คุณผู้ชมค่ะในที่สุดแล้วฝากฝั่งเจ็ดพรรคฝ่ายค้าน
ก็เดินหน้ายื่นยัตติเปิดอภิปราย
นายกรัฐมนตรีโดยไม่ลงมติ
ใช้ช่องทางรัฐธรรมนูญมาตรา๑๕๒
ซึ่งวันนี้ประธานสภาพผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยนะคะ
เดินทางมารับยติดังกล่าวด้วยตัวเอง
พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะให้รองประธานสภาคนที่
ก็คือคุณสุภาชัยโพสุที่ดูแลเรื่องนี้

เพราะว่าการยื่นผ่านช่องทางตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ

และข้อบังคับที่ใช้อนุโลมก็ไม่ได้มีการกำหนดไว้
หากถูกต้องก็จะบรรจุเป็นเรื่องเร่งด่วน
ภายในเดือนนี้แหละน่าจะได้นะคะ
โดยไม่ต้องรอให้รัฐบาลมีความพร้อม
อันนี้ไฮไลท์วันนี้คุณชวนหลีกภัยบอกว่า
นายกรัฐมนตรีควรที่จะเดินทาง
มาชี้แจงด้วยตัวเองนะคะ

นะฮะ หน้าที่ของเราก็ทำให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ แม้กระทั่งกระทู้นะฮะกระทู้ก็ผมยังมีความเห็นว่าควรมาตอบ
จะตอบว่าไม่ตอบหรือตอบว่าอย่างไรก็ควรจะมาตอบ
ถ้าไม่ตอบก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยห้า
นั่นก็คือแจ้งมาเหตุที่ไม่ตอบ
ตามที่กฎหมายเขียนไว้ โดยครม.
มีความเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคง

แต่ว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งก็จะผมก็จะให้ทางฝ่ายเลขาธิการ รัฐสภา
แจ้งไปว่าตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนั้น
กรณีกระทู้ที่นายกไม่ตอบนั้นไม่มานั้น
จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
ที่ไม่มาตอบเนี่ยครับมีการแจ้งเหตุผลมาหรือยัง
ไม่ได้แจ้งเป็นรายลักษรมาครับ
นี่ไงคุณชวนหลีกภัยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่นายกรัฐมนตรีไม่มา

วันนี้ค่ะคนที่นำยัตติไปยื่น
ให้กับรองประธานสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ย
ก็คือคุณสุธินคลังแสงสสพักเพื่อไทย

คุณสุธินบอกว่าหากสามารถเปิดอภิปรายได้ภายในเดือนนี้
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นประโยชน์

เพื่อจะได้ทำให้สถานภาพของคณะรัฐมนตรี

และทันต่อการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี

อีกทั้งขณะนี้สังคมรับทราบโดยทั่วไปว่า
การถวายสัตว์ปฏิญาณตนของพลเอกประยุทธ์
การกล่าวคำปฏิญาณไม่ครบ
และนายกรัฐมนตรีมีท่าทีต่อ

การแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ไม่ได้แสดงแหล่งที่มาของรายได้ที่ใช้ดำเนินการ
ดังนั้นสองประเด็นจึงคิดว่าขัดต่อรัฐธรรมนูล
และจำเป็นที่จะต้องตอบในเรื่องนี้
เพราะถือว่าเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน
นายกรัฐมนตรีควรที่จะมาตอบได้ด้วยตัวเอง
หากปล่อยไว้ก็จะเกิดผลเสียต่อประเทศ
แล้วก็ต่อประชาชนฟังเสียงคุณสุทินคลังแสงค่ะ เราไม่เจตนาจะล้มรัฐบาลหรือว่า
ขัดขวางการทำงานเพียงแต่อยากทำเรื่องนี้ให้รัฐบาลเนี่ยได้ทำงานได้สะดวกแล้วก็มีความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นระหว่างนี้จนถึงอภิปรายเนี่ย ถ้าท่านจะแก้ไขปัญหาทางใดทางหนึ่งซึ่งมันบรรลุถึงข้อกังวลของพวกเราเนี่ย
ไม่ติดใจครับ ก็ยินดี
ถ้าสมมุติว่าท่านทำการใดที่พวกเราเห็นว่ามันคลายข้อกังวลทั้งเราและสังคมได้ ทีนี้นาย
รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเวลานะจะไปตอบกระทู้
จะไปตอบยัตติที่สภาด้วยตนเองแล้วก็ปฏิเสธด้วยนะคะว่า
ไม่ใช่ใช้ข้ออ้างเรื่องของการลงพื้นที่ทุกสัปดาห์เพื่อหนีการประชุมนะคะ
นายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นการกล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณตนของตนเองว่า
ถ้าเกิดว่าเกลียดชังกันแบบนี้จะทำให้รัฐบาลเป๊ไปเป๊มา
ประเทศจะเดินหน้าไม่ได้ความเชื่อถือของประเทศก็จะหายไป
ย้ำว่าทุกทางเนี่ยเป็นทางที่ถูกต้องไม่อาจจะไปก้าวล่วงเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นะคะ
คุณผู้ชมก็เป็นคำพูดจากนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ